วัฒน์วงชัยแถลงชี้แจงกำหนดการงานวิ่งไล่ลุง
พร้อมยืนยันไม่ใช่การนัดชุมนุมทางการเมือง
แต่มีวัตถุประสงค์การจัดงาน สาม ข้อ
คือเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ

และหยุดการใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
โดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง มกราคม
พร้อมเชิญชวนผู้เห็นต่างทางการเมืองเข้าร่วมกิจกรรม
โดยเฉพาะมวลชนกปปศที่คิดกลับใจ

มาแลกของที่ระลึกได้ที่งานนี้
คุณอาจจะเลือกพักเพื่อไทยเลือกพักอนาคตใหม่

แต่ถ้าวันนี้คุณทนลุงไม่ไหวนะครับ
ขอเชิญชวนให้มาร่วมงานกัน
เหรียญนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษของเราก็คือว่า
หากห้าปีก่อนใครเคยเป่านกหวีด
ขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
แล้ววันนี้ทนลุงไม่ทนลุงไม่ไหวแล้ว
สามารถนำรูปที่คุณถ่ายในม็อบ
หรือนำนกบีดลายทรงชาตินะครับ
มาแลกเป็นเหรียญปราบกระบดได้ที่งานฟรีนะครับ

ด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยัน

แจ้งความเอาผิดนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

จากการนัดชุมนุมที่สกายวอล์กเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เบื้องต้นพบการกระทำเข้าข่ายความผิด

ขัดขวางการเดินทางสาธารณะ
และผู้จัดการชุมนุมไม่ควบคุมมวลชน
จนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
โดยขณะนี้สอบปากคำพยานไปแล้ว สิบเอ็ด ปาก

ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ขอให้เอาผิดนายธนทรเพิ่มเติม
โดยเห็นว่าการชุมนุมอยู่ใกล้กับเขตพระราชฐาน
และถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย
วันเดียวกันนี้ที่ประชุมใหญ่วิสามัญพรรคอนาคตใหม่
มีมติขับไล่สี่สสออกจากพรรค
หลังจากพบพฤติกรรมโหวตสวนมติพรรคหลายครั้ง
ซึ่งสสกลุ่มนี้ยังได้แสดงความคิดเห็น
ค้านการนัดชุมนุมของนายธนทรอีกด้วย
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศา
หนึ่งในสี่สสที่ถูกขับออกจากพรรค
บอกว่ารู้สึกงงที่พักมีมติดังกล่าว
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะถูกเตะออกจากกรุ๊ปไลน์ไปแล้วหลายเดือน
โดยส่วนตัวมีความสนใจที่จะร่วมงานกับพักการเมืองฝ่ายรัฐบาล
เพราะต้องการทำงานให้กับประชาชนในพื้นที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน